ยกให้เลยนะคะคนนี้คุณแคนดี้รากแก่นนะคะ
สายแม่ตัวแม่สายมู
ต้องบอกแบบนี้นะคะตลอดปีที่ผ่านมาเรารายงานตลอดนะคะ
ว่าแบบพี่แคนดี้แกไปมูมาแล้วชีวิตปังค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะเราก็ได้สัมภาษณ์พิเศษนะคะ
บอกว่าจะมีการมูครั้งใหญ่เกิดขึ้นค่ะ
ถ้าอยากให้มันต่อเนื่องต้องเร่งเติมบุญอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ซึ่งปีที่ผ่านมาความตั้งใจทำบุญของพี่แคนดี้เนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพานพญานาคตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
ซึ่งถือว่าครั้งนั้นเป็นบุญใหญ่จริงค่ะ
พี่แคนดี้บอกนะคะว่าเคล็ดลับการหมู่ของตัวเอง
มาจากการที่ได้ปรึกษาอาจารย์ท่านต่างๆค่ะ

ถ้าจะปังต้องมูชุดใหญ่เป็นบุญแบบมหากุศลค่ะ
ปีนี้พี่แคนดี้เลยตั้งใจเป็นพิเศษเลยคุณผู้ชม
จะทำบุญใหญ่ด้วยการสร้างห้องน้ำวัด
ค่ะ สร้างห้องน้ำ คนพิการในวัดให้สำเร็จ เก้าแห่งอะไรอย่างเงี้ยมันมีเป้าหมายในการที่เราจะทำ

แล้วก็มูก็ก็ยังมีการแบบบวงสรวง

ว่าที่ไหนบ้างก็อยากให้มาร่วมบุญกันเหมือนกัน

อันนี้ก็ถือเป็นบุญใหญ่เหมือนกันค่ะ
จริงนะคะดิฉันรีบแบบว่าอยากช่วยด้วยเลยนะคะ

แคนนี่ยังพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ต

เป็นระหว่างที่ทำพิธีเกี่ยวกับพญานาคนะคะ
ทั้งเรื่องลงไปเรื่อยอาการตัวสั่นร้องไห้
ชาวเน็ตจะพูดอะไรขอเชิดใจค่ะ
ตัวเองมีความเชื่อของตัวเองแบบนั้น
และเชื่อแบบนั้นก็ไม่กระทบกับใคร

มันเกิดอะไรขึ้น บางครั้งบางสิ่งมันอธิบายไม่ได้ แต่เรารู้ว่า ค่ะ
ไม่มีใครต้องตกทุกข์ยากลำบาก ค่ะ ใครเลย

เอาเป็นว่าก็แล้วแต่ศรัทธานะจริง